สวัสดีค่ะ พันตำรวจตรีหญิงอาชิตาตาครูนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะชวนมาดูบ้านนะคะ
บ้านนี้จริงๆแล้วมันเป็นคอนโดนะคะ
แล้วก็ลักษณะการแต่งบ้านจะเป็นลักษณะคลาสสิก
มีความเป็นฝรั่งเศส แล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็น Oriental นิดๆนะคะ
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่ใช้เนี่ยก็คือจะเป็นแนวคลาสสิกวินเทจนะคะ
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างจะเป็นเฟอร์นิเจอร์โบราณของจริง
ที่เราสั่งเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ
อันนี้นะคะที่กำลังจะโชว์ให้ดูจะเป็นตู้โปรดที่สุดในบ้านนะคะ
ก็คือเป็นตู้ที่นำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะคะ
อายุของมันประมาณร้อยกว่าปีนะคะ
ลักษณะของไม้นี่คือจะเป็นไม้ที่มีคุณภาพดีมาก แต่จำไม่ได้ว่าเป็นไม้อะไรนะคะแต่
งานฝีมือของเขาเนี่ยจะเป็นงานฝีมือที่มันปราณีตมากๆ
ลักษณะลายบนหน้าตู้นะคะ ซึ่งตู้ใบนี้หายากมากเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นห้องทานข้าวนะคะ
ส่วนมากเฟอร์นิเจอร์ในห้องในบ้านเนี้ยทุกอย่างจะเป็นการสั่งทำหมดเราจะไม่ค่อยซื้อเข้ามาค่ะ
อย่างเช่นโต๊ะกินข้าวเนี่ยก็จะสั่งทำพิเศษก็คือเป็นไซส์ที่เราต้องการนะคะ
เก้าอี้ก็คือสั่งทำหมดนะคะ ดีไซน์แบบเราดีไซน์ไปนะคะ แล้วเขาก็ทำออกมานะคะ
ต่อไปจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เป็นห้องที่ใช้มากที่สุดแล้วนะคะ ในบ้านหลังนี้นะคะ
การตกแต่งของห้องนี้นะคะ เราตั้งใจให้มันดูอบอุ่น ดิบๆ นิดๆนะ
เพราะฉะนั้นการใช้สีจะเป็นลักษณะสีน้ำตาลโทนเข้มมากนะคะ ให้รู้สึกถึงแบบว่าคืออยู่แล้วแล้วเหมือนแบบว่าอยู่ในห้องสมัยโบราณนะคะ
ก็จะมีเตาผิง ซึ่งเป็นเตาผิงที่ทำขึ้นมาหลอก แต่จริงๆแล้วมันใช้การไม่ได้นะคะ
ลักษณะของสีโซฟาทุกอย่างจะเป็นสีเข้มหมดนะคะ แล้วก็จะมีบาร์ที่เป็นบาร์เครื่องดื่ม
เวลาแขกมาบ้านก็จะส่วนใหญ่จะพามานั่งในห้องนี้ต้องเป็นแขกคนสนิทนะคะ ก็จะนั่งกินกันนั่งดื่มกันในห้องนี้ค่ะ
ตู้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งเป็นตู้เก็บของเล่นของลูกนะคะ เพราะว่าเรากลัวห้องแล้วก็บ้านรกมากเราจำเป็นจะต้องสร้างตู้ยาวขนาดนี้ขึ้นมาเพื่อเก็บของเล่นลูกโดยเฉพาะเลยนะคะ
ก็นี่คือห้องนอนค่ะ
นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ จะแต่งลักษณะเป็นสี earth tone ให้แบบนอนสบายเรียบๆง่ายๆนะคะ ไม่ค่อยหวือหวามากนะคะ ให้พักผ่อนแบบสบาย
อะไร นี่เป็นส่วนหนึ่งของของที่ชอบนะคะ ก็คือจะเป็นกระเป๋านะคะ ผู้หญิงเป็นคู่กับกระเป๋าอยู่แล้วนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ใช้บ่อยนะคะ แล้วก็ใบที่ชอบที่สุดเนี่ยจะเป็นใบนี้นะคะ สาเหตุที่ชอบเพราะว่ามันเป็นสีเทา มันถือง่าย แล้วมันก็สีสุภาพ สีเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เข้ากับชุดได้ง่ายมากค่ะ
ส่วนที่ชอบที่สุดในบ้านโดยส่วนตัวนะคะ ห้องที่ชอบที่สุดจะเป็นห้องน้ำนะคะ เพราะว่าห้องน้ำเนี้ยคือแต่งออกมาเป็นสไตล์ฝรั่งเศสโดยแท้เลยค่ะ ชอบพื้นชอบ combination ในการที่มันรวมตัวกันนะคะ ก็คือ เป็นห้องโปรด